จังหวัดฉะเชิงเทรา รอวันเก็บเกี่ยว
เพื่อส่งเข้าโรงสีข้าวรัชมงคลของบริษัทโตโยต้าประเทศไทย
ตามที่ได้รับการถ่ายทอดวิธีเพาะปลูกที่ถูกต้องจากโรงสีข้าวรัชมงคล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
ชาวนาที่นี่ปลูกข้าวปีละหนึ่งครั้ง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

โรงสีให้แค่ปีห้า
ลงสีให้หนึ่งหมื่นข้าวแห้งนะ
ป้าได้จากตรงนี้ ป้าได้ หมื่นสอง
ป้าดีใจมากเลยชีวิตป้าไม่เคยไม่เคยได้เลยห้าสอง
ไม่เคยได้ปีได้ข้าวเนี่ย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

และจะเพิ่มจากราคากลางอีกร้อยละสิบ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
เมื่อธุรกิจนี้
โรงสีนี้นะครับได้มาตั้งอยู่ตรงนี้
เหมือนกับ เป็นความหวังของเกษตรกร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
นอกจากชาวนาในจังหวัดฉะเชิงเทรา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

เริ่มตั้งแต่การรับซื้อข้าวเปลือกหรือวัตถุดิบที่จะนำมาสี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
ความชื้นที่เหมาะสมควรอยู่ที่ระหว่างร้อยละสิบสี่ถึงสิบห้า
โดยมีการติดต่อซื้อขายกับกลุ่มสหกรณ์การเกษตร

เพื่อขจัดปัญหาการกดราคาข้าวเปลือกจากพ่อค้าคนกลาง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

หรือนานสุดจะต้องไม่เกินหนึ่งสัปดาห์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

ซึ่งคุณค่าทางสารอาหารเนี่ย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

กระทั่งมีข่าวลือว่าบริษัทผลิตรถยนต์ยักษ์ใหญ่จะปลดพนักงาน
เพื่อให้พนักงานใช้มือทำไม่ต้องใช้เครื่องจักร
ด้วยทรงเล็งเห็นว่าพนักงานคนไทยจะได้มีงานทำนานๆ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
แล้วขายในราคาสวัสดิการให้แก่พนักงานหรือชาวบ้าน
และขายผลพลอยได้เช่นแกลบและรำ
ให้แก่เกษตรกรชุมชนที่เลี้ยงสุกร
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในครั้งนั้น
ชาวนาที่เป็นสมาชิกโรงสีข้าวรัชมงคลกินดีอยู่ดี
และผู้บริโภคก็มีข้าวคุณภาพดีรับประทานตลอดมา
ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงาน